คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องภัยใกล้ตัวอย่างที่เราทราบกันดีคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากทั้งไลน์ทั้งเฟซบุ๊คว่าอากาศมันร้อน
บางจุดก็สี่สิบองศาอย่าไปลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในรถเด็ดขาด มันระเบิดแล้วมันไฟไหม้
มือถือน้ำรวมทั้งเรื่องของอุปกรณ์ต่างวางอยู่ที่บริเวณ
หน้าคอนโซลของรถลักษณะไหม้ดำเป็นเท่าฐานนี่ครับ อันตราย
นะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร้อนของแสงแดดล่ะ
ครับคือรถกระบะเนี่ยไปจอดอยู่กลางแดดแล้วโทรศัพท์เนี่ย
เขาลืมเอาไว้วางไว้ที่บริเวณคอนโซลของรถแล้วมันร้อนจัด
มันก็ระเบิดแรงระเบิดทำให้กระจกหน้ารถแตกเป็นรูแล้วก็มี
เปลวไฟติดสิ่งของด้วยครับก็โชคดีไม่ได้ไหม้รถทั้งคันแบบ
นี้นะผู้โพสต์ก็เขียนข้อความว่าบทลงโทษคนขี้ลืมพา
หมดเลยนะฮะแล้วก็นำไปโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ใช้
รถอากาศร้อนต้องระวังอย่าลืมโทรศัพท์มือถือไว้เด็ดขาด
รวมทั้งเรื่องของอุปกรณ์ต่างเช่นกระป๋องสเปรย์ใช่ไหมก่อน
อันนี้มันก็ระเบิดใส่รถไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะทางด้านของกรม
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนแล้วกันนะคุณผู้ชมห้าอย่าง
ที่ไม่ควรเก็บไว้ในรถหน้าร้อนแบบนี้ใครที่เก็บฟังให้ดี
ไฟแชคแน่นอนถ้ามันเจออากาศร้อนมันจะระเบิดได้ สองกระป๋อง
ข้างในมันขยายตัวแล้วมันก็จะระเบิดได้ สามแบตเตอรี่สำรอง สี่โทรศัพ
มือถือห้าอาจจะแปลกหน่อยนะฮะค่ะน้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งที่เราไป
เจอตามถังไอศครีมเนี่ยเพราะว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันจะ
ก็คือคนปกติจะไม่ค่อยพกน้ำแข็งแห้งไว้ในรถค่ะ แต่บาง
เราไปซื้อของแล้วมันฟีสเอาไว้ในในอุปกรณ์สักอย่างแล้ว
ใส่น้ำแข็งแห้งไงแล้วลืมทิ้งไว้มันอาจจะระเบิด
ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนแล้วกันสำหรับหน้าร้อนแบบ
นี้สิ่งสำคัญคืออย่าลืมคนในรถด้วยนะครับเด็กอันตรายมากนะ